เล่าเส้นเป็นเรื่องกับเฮียน็อตวรริศตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านฉ่อยเป็ดย่าง

และตอนนี้เฮียน็อตของเราก็เข้าไปเช็คเป็ดกันหน่อยว่าทำยังไงยังไง
ถึงได้อร่อยโดนใจครองใจลูกค้าให้เข้ามาอุดหนุนกันอย่างไม่ขาดสายขนาดนี้

มาแล้ว เป็ดย่างทั้ง ตัวเลย อ่า ครับเรามาดูเป็ดกันนะครับ
โอ้โหดูจากภายนอกนี้หนังจะต้องกรอบมากแน่นะครับ

เป็ดของเราเนี่ยใช้เป็ดสายพันธุ์อะไรก่อน ทำไมต้องเป็นเป็ดเชอรี่ อันนี้เป็นเป็ดเชอรี่นะครับ คือเป็ดเชอรี่เนี่ยคือเนื้อมันจะเยอะ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีความมันอยู่พอสมควร นะฮะแล้วก็เราก็จะเลือกน้ำหนักที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป อ่าฮะอยู่กลาง
กลางกลางเพื่อไม่ให้เนื้อมันเหนียวอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
แล้วก็เราก็จะมีพวกเครื่องเทศที่เราใส่เข้าไป
ชั้น ของนี่ เนื้อเนี่ย ก็เป็น สามชั้น เนื้อขาวเนื้อแดงแล้วก็จะมาเป็นตัว หนัง จะมีพวกเครื่องอ่า เนื้อเนื้อจะเยอะ ครับ คือหนังเนี่ยมันก็จะมีความมันมีมีความมันแทรกอยู่นะครับ
เออแต่ไขมันมันถูกรีดออกไปหมดเลยเนอะ ก็ในระหว่างย่างตัวมันมันก็จะออกไปพอสมควรมันจะรีดออกไปหมดเล
ใช่ครับเราใช้เวลาย่างนานไหมน่ะย่างประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผมหนึ่งชั่วโมงย่างด้วยเครื่อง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
ที่จะทำให้ เอ่อจุดเด่นก็คือหนังกรอบเนื้อนุ่มหนังกรอบเนี่ยก็แต่ละร้านก็จะเรื่องของการดูไฟ
ไฟเบาไฟแรง ไฟเบาไฟแรงอย่างไรเทคนิคใครเทคนิคมัน
อันนี้ต่อไม่ได้ อ่าดูเป็ดแล้วอ่ามีอะไรอีกหมูแดงหมูแดงหมูแดง ใช่ หมูแดงเนี่ยครับเราก็
หมักครับผมตามแบบเครื่องเทศแล้วก็ทิ้งหมัก
ข้ามคืนเลยเพื่อให้เข้าเนื้อครับผมแล้วก็ก่อนค่อยมาย่างอีก
แล้วก็มาย่างอีกทีนะครับผมหมูกรอบล่ะหมูกรอบ
หยิบให้ผมดูหน่อยนะหมูกรอบนี่เลยนะฮะหมูกรอบตัวนี้ ครับผม
กรอบเราก็จะเลือกแผ่นที่หนังไม่หนามาก คือเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของที่ร้านเนี่ย ครับ
ก็คือจะไม่ค่อยชอบมัน ใช่ครับ อยากกิน รักสุขภาพหน่อย อยากกิน แต่ห่วงสุขภาพ
ถูกต้องเราก็จะเลือกที่มันไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็เอ่อ
ต้องมาผ่านกับวิธีการจิ้มการทอดซึ่งการทอดก็ใช้เวลาทอดเกือบสองชั่วโมงอืม
ครับผม เพื่อรีดน้ำมันออกให้เยอะค่อยทอดไปเรื่อย ให้น้ำมันเหลือน้อยที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วให้หนังมันกรอบ อ่าตรงนี้นะฮะเรารู้แล้วหมูแดง
กรอบแล้วก็เป็ดมาดูน้ำซอสบ้างดีกว่านี่คือน้ำซอสของเป็ดป่ะ
ใช่ครับ คือที่เด็ดเนี่ยก็คือตัวน้ำซอสของเราเนี่ยอันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
แตกต่างก็คือจะมีกลิ่นของสมุนไพรไทยผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศ
เป็นเต้าเจี่ยวเป็นอะไรต่างเนี่ยเคี่ยวให้เข้ากันนะครับ
อยู่หลายชั่วโมงเหมือนกัน กี่ชั่วโมง ใช่ครับ โอ้อันนี้ก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
เลยล่ะครับผมกว่าจะได้น้ำซอสที่เข้มข้นแบบนี้ครับผมเอาล่ะ
รู้ทุกอย่างรวมกันแล้วต้องชิมแล้ว ผมรอ ที่โต๊ะนะครับใช่ครับยินดี

น้ำราดเป็ดในหม้อนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์เช่นกันค่ะ เพราะกว่าจะได้มาก็ต้องใส่ส่วนผสมหลากหลาย
หลักก็มีเต้าเจียวกับเครื่องเทศไทยจีนเคี่ยวรวมกันนานกว่าสองชั่วโมง
ซึ่งสามารถนำไปรับประทานได้เกือบทุกเมนูเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี้ยวเป็ด
ข้าวหน้าเป็ดหมูกรอบหรือหมูแดง รับรองว่าช้อนเดียวอร่อยน้ำตาไหลกันไปเลยจ้า
นี่พี่เจ้าของร้านเขาลงทุนเปิดเผยเคล็ดลับการทำเป็ดย่างให้ได้หนังกรอบ
เนื้อนุ่มอร่อยแบบหมดเม็ดอย่างนี้เห็นทีต้องลองเอาไปทำดูแล้วล่ะค่ะ
แต่ถ้าใครไม่อยากรอนานขนาดนั้นให้มาทานที่ร้านแล้วก็สั่งเมนูที่เฮียน็อตของเราเนี่ย
กำลังจะได้ทานน่าจะดีกว่าค่ะไหนคะเฮียขาทานเมนูอะไรบ้าง

อ้าว
เอาล่ะพอครับ
พอครับ

ก็คือเมนูดั้งเดิมของตั้งแต่บรรพบุรุษทำมา

งั้นเรามาพูดถึงตัวเส้นก่อนดีกว่าเนอะ

เป็นบะหมี่เกี้ยวเป็ดย่างหมูกรอบครับผม เกี้ยวเป็ดย่างหมูกรอบ
นะดูแน่นแน่นเลยเครื่องนะครับผมอ่าเราดูเส้นก่อนเส้นเส้นบะหมี่
ความพิเศษของเส้นบะหมี่ของเราเป็นยังไงครับ อันนี้คือจะเส้นเล็กนะครับ
แล้วก็เหนียวนุ่มเป็นบะหมี่ไข่แท้นะครับ อันนี้ทำเองไหม
อันนี้จะเป็นโรงงานเจ้าประจำที่เราใช้มาตั้งนานแล้วครับ อ่า
ตั้งแต่รุ่นคุณตาเนอะ นะครับผมอ่าชิมเส้นกันดีกว่า ครับผม
เส้นเล็กมันดีนะมันมันเหนียวนุ่ม แล้ว มันก็เกาะน้ำซอสดีจังเลยครับใช่ ครับ
ใช่ครับ อืมดูเป็ดบ้างสิ
หนังเป็ดมีความกรอบเบา ครับคือกัดเข้าไปเนี่ยจะมีแบบมันแตก อ่า กรอบ เบาๆแล้วก็มีแตกนิด
ใช่ครับ แล้วก็ผสมกับน้ำซอสของเราแล้วก็เนื้อเป็ดนุ่มมากมากนะครับ ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงก็คือตัวเกี้ยวนี่เอง อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับ เป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับ เป็น
เป็นหมูสับผสมกุ้งแล้วยังใส่เนื้อกุ้งเป็นตัวตัวลงไปด้วยในเกี๊ยวนะครับ
คือดูผ่านไปเนี่ยสามารถเห็นเลยว่าแป้งเกี้ยวมันบางมาก ใช่
เห็นเนื้อกุ้ง ไม่ได้เนื้อตัวกุ้งดีกว่าใช่ ครับ
เราก็จะห่อลูกให้ใหญ่หน่อยเพื่อให้เต็มปากเต็มคำครับถูกต้อง
แล้วก็หมูสับนี่ก็เยอะในหมูสับเองก็มีเนื้อกุ้งด้วย ใช่ครับ
แล้วก็มีกุ้งอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
มันเต็มปากเต็มคำจริงจริง เนอะอืม น้ำซุปล่ะน้ำซุป ใช่ครับ
น้ำซุปเราเป็นยังไงทำด้วยอะไร น้ำซุปเนี่ยเราเลือกเอาใช้ตัวเล้งนะครับ
คือสันหลังมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มเคี่ยวอยู่สามชั่วโมงขึ้นไปอะครับ
ถึงจะเอามาใช้ได้ ครับ ครับ น้ำซุปใสแล้วก็ หอมหวานมาก
อ่า

บ้างครับพิเศษยังไงครับ คือตัวแรกเลยคือตัวลูกชิ้นปลา
ทำไมลูกชิ้นปลาเรายังไงลูกชิ้น ปลาเนี่ยหนึ่งคือความใหญ่เห็นไหม
ร้านเราอะคือเน้นเรื่องของความใหญ่เพราะว่า ครับเจ้าของชอบกินชิ้นใหญ่ ใหญ่จริง
เต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำคุ้มค่าแล้วก็เป็นเนื้อปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้เราปลากี่ชนิดอันนี้เป็นปลาสามชนิดผสมกัน ใช่ครับ สามชนิดเหมือนกัน มีอะไรบ้างครับ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกข้างเหลือง อินทรีไซตออะไรเงี้ยครับผม ข้างเหลืองอินทรี นี้นะ อืม

ดึงเลยเอาไฮไลท์ที่สองคือ จะมีตัวเผือกทอด
มาเสริมความอร่อยของตัวก๋วยเตี๋ยวอีกใช่คือเป็นเผือกที่เรามาทำเป็น
ขูดเป็นเส้นแล้วก็ไปผสมแป้งตามสูตรของเราแล้วก็ทอดจนกรอบ
มีครับลูกค้าชอบมากคือทานเล่นเพลินเนี่ยครับ

สุดท้ายก็คงต้องเป็นเรื่องของซอสแดงที่ใส่ในเย็นตาโฟนะครับ
ตามสูตรของเราก็คือจะมีรสชาติเข้มข้น
จัดเปรี้ยวหวานมาครบเผ็ด

จริงก็เป็ดก็ยังขายเป็นตัวพระเอกมากกว่าอยู่ดีนะครับ นี่ก็เป็นพระเอก

แม้เป็นทางเลือกเราก็คัดสรรสิ่งดีทั้งหมดให้
ถูกต้องครับ เอ่อบะหมี่เกี๊ยวเป็ดหมูกรอบเรานี้เจ็ดสิบห้าบาทครับ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบห้าบาทได้แบบนี้เลย คุ้มค่าแบบนี้เยอะๆแบบนี้เลย ครับผม
แล้วนี่ล่ะเย็นตะโฟ เอ่อเย็นตะโฟนี้ที่สี่สิบบาทครับ สี่สิบบาทนะครับ
นอกเหนือจากสองเมนูนี้ทางร้านมีเมนูอะไรบ้าง โอ้โหของร้านเราก็ยังจะมีเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวปลาต้มยำ
ยังมีก๋วยเตี๋ยวปลาพริกสดน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ก็ทีเด็ดอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยังจะมีพวกข้าวหน้าไก่สูตรโบราณก็ยังมีอยู่ก็ยังมีอีกหลากหลายให้เลือก
ไปหมดเลยล่ะ ใครผ่านมาแถวพุทธมนตรอยากจะมาลองทานร้านอยู่ที่ไหน ใช่ครับผม
พุทธมณฑลคือถ้ามาจากถนนเพชรเกษมเลี้ยวขวาเข้าพุทธมณฑลสายสองนะครับเอ่อสังเกตปั๊มคาวเทค
สามารถจอดรถในปั๊มได้เลยครับผม ใช่ครับผม มีปั๊มเดียวใช่ไหมตรงนี้
เดียวปั๊มเกาเทคจอดรถในปั๊มได้เลย ร้านอยู่ติดกับปั๊มเลย ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ปิดกี่โมงครับ ที่นี่เราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นนะครับ
มีวันหยุดไหม เปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับ ทุกวันนอกจากนี้ก็ถ้าไม่สะดวกที่นี่
เราก็ยังมีอีกสองสาขา ที่ไว้คอยบริการก็คือตรงสาขาปากทางวัดระคังนะครับ
แถวโรงพยาบาลศิริราช อีกแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งคือเส้นเพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าไปราชบุรี ครับ
อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับอันนั้นก็ สะดวกตรงไหนก็แวะชิมกันได้ สะดวกสบาย
อยู่บริเวณแถวนี้แหละ ดักมาหมดทางเข้าทางออกทุกทาง ครับผม ครับ
ไว้หมดทุกที่เลยนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ

ช่วงหน้ามีเมนูข้าวซอยและขนมจีนน้ำเงี้ยวสุดลำปางรออยู่
ค่ะ สองเมนูเมืองของชาวเหนือ นะครับผมก็คือมีข้าวซอยกับน้ำเงี้ยว คุณแม่ได้เป็นคนลำปางเลย ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ

เพราะว่าของแม่เอามาปรับนิดนึง

เอาข้าวซอยใส่อะไรบ้างทำยังไง ข้าวซอยเป็น
ผงข้าวซอยนี่นำมาจากภาคเหนือหมดเลย

แม่จะเคี่ยวกะทิกับเครื่องแกงค้างค้างไว้หนึ่งคืน
แล้วก็ไก่แม่ก็จะหมักกะทิไว้สี่สิบห้านาที
เพื่อให้นุ่มเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ
ต้องบอกว่ารสชาติเป็นข้าวซอยรสชาติเข้มข้นจริง

ใช่ค่ะ แล้วก็รสชาติจัดจ้านทุกอย่างเลยนะครับ

ก็จะมีอ่าเครื่องแกงก็มาจากที่ลำปางเหมือนกันค่ะ เอ่อ ครับผม

เครื่องเทศของภาคเหนือค่ะครับมีถั่วเน่า ถั่วเน่า
แล้วก็มี ดอกงิ้ว ลูกผักชีค่ะลูกผักชี
รากผักชี รากผักชี
สดจะมีกลิ่นของมะเขือเทศหอมขึ้นมาเลย

เส้นหมักเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นสีขุ่น